สมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอม
ขจัดคราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น

เอาแต่ทำไมเสื้อนกเสื้อนกแก้วคุณแม่ไปอยู่กับผู้ชายอีกคนนึงล่ะ
ผมว่าไม่ได้ซื้อมาให้นางหรอกซื้อมาให้พ่อนาง
รองประธานสภาแล้วนางก็ไปเอามาใส่

บางทีใส่เห็นเสื้อใส่เสื้อเวอร์นะเดิน

อุ้ยอ่านข่าวไปเถอะเสียโป้
เอาเสียโป้นะฮะคือก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกับเป็นคณะทำงานนะครับ
ที่เขาจะมีการตั้งเสียโป้คือข่าวลืมมาอย่างนั้น
จะตั้งท่านรองสันทนะนะครับแล้วก็เสียโป้เนี่ย
ไปเป็นที่ปรึกษาในการต้าน การเล่นการพนัน

เป็นพนันออนไลน์แล้วก็บ่อนต่างนานาเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่าแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีกระแสข่าวมาว่า
โอ้โหจะไปตั้งคุณโป้ได้ยังไงไปตั้งเนี่ยเรียกว่าคุณเลยนะ ค่ะ
ตั้งคุณโป้หรือเสียโป้ได้ยังไงนะฮะเพราะว่าดูแล้วมันไม่เหมาะสมเลย
นะครับเพราะเสียโป้เองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็แน่นอนครับว่ามีประเด็นที่
เชิญชวนคนเนี่ยเล่นพนันออนไลน์เหมือนกัน

แต่คุณโป้บอกเขาไม่ได้เชิญชวนเขาเคยชวนที่ไหน
เขาแค่บอกว่าเขาเล่นได้ที่นี่ไม่โกงใคร
เพื่อไม่ให้คนไปรู้สึกว่าเขาการเล่นการพนันออนไลน์มีการโกงเกิดขึ้น
อเขาไม่ได้อย่างนั้นนะนี่นี่นี่มีเสียงเขาไหมมีเสียงเขาไหม

ถูกกฎหมายไหมหรือไม่ถูกกฎหมายไหมแต่ส่วนตัว
คณะกรรมาธิการก็ต้อง

ราชการเอง ถูกไหมครับ อันนี้ผมไม่มีส่วน

ล่าสุดนะฮะก็มีรายงานข่าวมาเรียบร้อยนะครับว่า

สสสงขลาภักดิ์พลังประชารัฐ

ศึกษาการแก้ไขปัญหาบ่อนการพนัน
และการพนันออนไลน์เนี่ยนะฮะได้มีการอัดคลิปออกมาปฏิเสธเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับฟังท่านหน่อยฮะ ประธานคณะทำงาน แก้ปัญหา บ่อนการพนันและ
ก็ การพนันออนไลน์นะครับวันนี้คณะทำงานก็ได้ประชุม

ธนะ แล้วก็

ปัญหาเกี่ยวกับการพนันออนไลน์
แนวทางวิธีการแก้ปัญหา

การพนันออนไลน์อย่างไรบ้างติดขัดส่วนไหนอย่างไรนะครับ
ซึ่งเราจะเชิญมาหลายคณะนะครับ แต่วันวันนี้เชิญคนที่มีประสบการณ์อยู่ในวงการ
ก็ทางด้านร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดีเนี่ยท่านก็ออกมาบอกแล้วบอกว่า
จริงแล้วคือแค่เชิญมาแค่ปรึกษามาถามนะฮะว่าจริงแล้วเนี่ย
วิธีการมันเป็นยังไงเพราะในมุมของทางภาครัฐเองเนี่ย
ตั้งใจที่จะ จัดการเรื่องราวของการพนันออนไลน์แล้วก็บ่อนการพนันต่าง
แน่นอนว่าเสียโป้เนี่ยถือว่าเป็นผู้คล่ำวอร์ดนะฮะ
แม้กระทั่งทางรองสันทนาเองเนี่ยนะฮะรองต่อเนี่ยก็เป็นผู้คล่ำวอร์ดเหมือนกัน
ก็เลยเรียกเข้ามาเพื่อที่จะมาสอบถามแต่ไม่ได้มีการตั้งนะฮะ
ไม่ได้มีการตั้งให้เป็นที่ปรึกษาอะไรแต่อย่างใด

ไม่ใช่คือแค่ลักษณะว่าเหมือนผีเห็นผีเนี่ย

ให้ข้อมูลหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ฮะ
วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกันนะฮะกับทางคุณโป้กับทางรอง

แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณสามารถนะฮะเป็นผู้ช่วยมนตรีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยแหละครับ
แล้วก็นั่งอยู่ในคณะนี้ด้วยนะฮะ
เขาก็บอกเลยบอกว่าแหมไม่ใช่หรอกนะ
จริงเราก็เรียกมาถามเฉยนะครับ
บอกว่าเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะที่จะแบบว่าตั้งหรือว่าไม่ได้เห็นด้วยที่จะมีการให้มีการพนันอยู่ในประเทศไทย อะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเคยเชิญคุณชูวิทย์มาแล้ว
รู้สึกว่าจะตั้งคุณชูวิทย์เป็นที่ปรึกษานะ
อ่าเนี่ยแหละฮะคืออันนี้คือทางเสียโป้เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้รับอยู่แล้ว
ต่อให้พี่เชิญผมผมก็ไม่ไป อ่า เขายืนยันแบบนั้นนะ ฮะ เขายืนยันเลยว่าเขา ไม่ได้รับอืม
คุณนั่งดูเฟซบุ๊คหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีโฆษณาแทรกอะเห็นไหมล่ะมันมีตั้งกี่เว็บ
แต่เว็บแต่ละเว็บอะ ไม่แล้วคุณเล่นเว็บไหน

ล่อซื้อล่อซื้อ ล่อซื้อ หนุ่มชั่ว ผมขอโทษ

แต่เขาบอกหุ้นส่วนเขาคือเขาไปหุ้นอยู่ที่เมืองนอก
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเว็บไซต์พวกนี้มันก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนเล่น
โฆษณาเกือบทุกนาทีอะ กี่เว็บล่ะ
คือคือจริงแล้วเนี่ยนะวันนี้ผมได้คุยกับท่านรองต่อสันทนะ
ท่านพูดดีอย่างหนึ่งนะ บอกว่าจริงคือถ้าเรียกผมมาเนี่ย ว่า
หรือว่าออนไลน์ต่างเนี่ยค่ะคือรองต่อบอกว่าเรียกผมเข้าไป
ผมก็ยินดีเข้าไปนั่งนะ ยินดีเข้าไปนั่งพี่จะให้ปรึกษา
หรือจะแบบให้ข้อมูลต่างนานาแต่ผมให้ไปแล้วคุณกล้าจัดการหรือเปล่า
เขาไม่ได้ทำได้หรือเปล่าเข้าใจคำว่าคุณกล้าจัดการไหม
คือลักษณะรองต่อพูดเนี่ยเหมือนกับว่ามีใครที่เป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ก็ดูแลเรื่องราวเหล่านั้นอยู่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นืจะมาอ ม
คือแกบอกเลยบอกว่าโลกนี้คือละคร เข้าใจคำนี้ไหมคือแกพูดคำว่าโลกนี้คือละคร
ก็เหมือนหวยใต้ดินหวยใต้ดินถามว่ารู้กันไหมก็รู้แต่ทำอะไรกันได้หรือเปล่า

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าใครเป็นคนถือหางอยู่ก็ต้องไปดูตรงนั้น
คุณกล้าที่จะเข้าไปล้วงลูกหรือเปล่าล่ะ ต่างนานา
แต่มันก็มีหลายเว็บต้องยอมรับตอนนี้มันมีหลายเว็บมันมีแบบว่ามาจากหลายประเทศเลยล่ะ
นึกออกไหมว่าวันนี้ถ้าเอาจริงคือไม่ต้องอะไรอะใครเล่น Facebook ก็เห็นหมดโฆษณาออนไลน์อะ อืม
แต่แน่นอนผมถามว่าจริงๆแล้วอย่างทุกวันนี้อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะ นี่คือพูดแบบนั้นนะอืม
วันนี้ในมุมกลับกันเนี่ยทางเอ่อเอ่อจะมีการไปจัดการเรื่อง Facebook นู่นนี่นั่นฮะแต่ทำไมอย่างเงี้ยไอ้ที่เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยทำไมจัดการ ไม่ได้ โฆษณา
ก็เขาคือซื้อโฆษณากับเฟซบุ๊กไง อืม ก็นี่ไง
อืมอ่าทั้งที่ที่ก็มีระบบสกัดกั้นใช่ไหมที่ว่ามีการกรองตัวกรอง ก็น่าจะทำได้
มันมีเอาจริงถ้าสมมุติมันจะสกัดกั้นมันก็สกัดกั้นได้นั่นแหละ

เขาอาจจะจดแจ้งเป็นอย่างอื่นไหมมันเลยเด้ง

คือสมมุติว่าต่อให้จดแจ้งอยู่เมืองนอกอะ
เขาจะเข้าไปนั่นเลยแบบว่าเว็บนี้ไม่สามารถที่ดูเป็นอะไรอย่างนี้

เขาจะมีขึ้นอย่างนั้นเลยแต่อันนี้คือก็งงว่าทำไมถึงถึงทำไปได้
ทั้งนี้คือคืออยู่ต่างประเทศด้วยนะเอ่อพวกแบบไอ้พวก

บอกอย่างเงี้ยซึ่งเมนอยู่ทางนู้นถูกไหมแต่จริงแล้วทางไทยเนี่ย
จริงแล้วก็มี มีวิธีสกัดกั้นแต่ทำไมถึงยังหลุดเข้ามาได้มีวิธีสกัดกั้น
หรือบางคนก็ถามว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วเอาง่าย
เราไปตะเข็บชายแดนอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยจะรอให้ โควิด
ให้โควิดผ่านไปสิลาวก็เปิดแบบว่าคาซิโนแค่ข้ามไปหนองคาย
ก็จะเจอตึกใหญ่เป็นคาซิโนใหญ่เลยนะตรงตะเข็บชายแดน
หรือเอาง่ายปลอยเป็ดอย่างนี้ ก็เห็นกันไปเต็มเหนียว
ยังสกัดกั้นคนไม่ได้เลยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันก็มีคำถาม
คำถามนึงที่เต้เต้ไงเธอเต้เต้เขาก็เลยเสนอรัฐบาลก็
เราเปิดคาซิโนกันไปเลยไหม เพราะอย่างน้อยเงินมันก็เข้าประเทศไทย อืม
เราอืมมันก็มีคำถามอย่างนี้อีกหรือเพราะวันนี้

สรุปคุณแม่เล่นเว็บไหนคะ มาฉันไม่เคยเล่น
ฉันกดแต่สล็อต ดำแดงเห็นพูด

โอ้โหหนุ่ม ผมยังไม่เคยเล่นเลยผมยังต้องโทรไปถามคุณอยู่นั่น
อ้าวหนุ่มอีชั่ว

คนแรกก็คือหนุ่มกัญ ชัยกำเนิด พลอยเนี่ยแหละไม่คือเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้มาเก๊าคือมาเก๊าไง คือ อันนั้นเราก็ไปเที่ยวไป ดูแสง สีไปดูอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอืม อืม อ่า ได้เพราะว่า
แต่ไอ้ที่กลับมาแล้วมันยังเปิดกดจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยไอ้อันเนี้ย
โอเคเปลี่ยนเรื่องคุยก็ได้
เมื่อวานเป็นไงโดนโดนเสียโป้เขาตอกให้ละหงายไปละ
ผมถามแค่นี้ เขาตอกให้หงายไหมล่ะ
ว่าเล่นเว็บไหนอะเหรออีบ้า อีโป้

อันนี้ก็เป็น ยืนยันใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้คือผิดกฎหมาย
ผิด แต่เราอะไม่รู้สึกว่าผิดเพราะอะไรรู้ไหม กฎหมายผิดกฎหมาย

แม้กระทั่งคุณจะเข้าไปดูเอาง่าย
ก่อนที่คุณจะดูอะไรที่แบบว่าในเฟซบุ๊กกัน

มีอันไหนไม่ขึ้นมันเด้งทุกนาทีนะ
กำลังดังๆอยู่เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาต้องดูต้องดูจบด้วยนะแม้กระทั่งไม่ต้องอะไรมากไอจี คุณเล่นไอจีอยู่มันยังมีโฆษณาเลยถูกต้องไหมล่ะ ค่ะ อืม เออไม่แต่เดี๋ยวนี้นะจริงๆนะพอพอเรา
เว็บข่าวบางอันมีหมดก็ขึ้นมานะ

มันกลายเป็นเด้งไปอะไรไปเลยไม่รู้เต็มไปหมดเลย

มีแบบว่าโปรโมชั่นได้เงินฟรีเออแบบพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
แล้วแบบบางทีเห็นไหมมีแบบว่าไอจีดูดีสิคุณเล่นไอจีอยู่
มันมีภาพลุ้นที่เป็นรูปกระทิงกระทิงวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหฉันนอนไม่หลับเลยเธอ
พี่ไปกดเล่นเหรอ กระทิงมาก
กระทิงไงที่มันแบบว่าเป็นฝรั่งร้องว้าวว้าวว้าว

กระทิงอะไรวะ เป็นสล็อตกระทิงไงที่มันฟรีเกม

คืออดีตเห็นไหมแองจี้สรุปให้ดี

คุณจะมาบอกวันนี้เป็นปัจจุบันยังไง
อดีตมันคือเมื่อวานมันคือสิ่งที่ไม่ดี
แล้วก็คือบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำ

หนุ่มมันสิทธิส่วนบุคคลอีบ้าอ่านข่าวข่าวนั้นจบแล้ว เอามา
ก็เป็นเรื่องที่พูดถึงอย่างมากเลยในโลกออนไลน์ค่ะ
หนุ่มรายหนึ่งเขาโพสต์รูปพร้อมกับข้อความหลังจากที่แฟนข่าว
แฟนสาวเขาเสียชีวิตเพราะว่าไปดูดไขมันเสริมอก
ที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านยานวาพระรามสาม
แล้วตอนนี้คลินิกดังกล่าวก็ปิดเพจเฟซบุ๊คไปแล้วนะคะ
โดยระบุว่าผมขออนุญาตปรึกษาตอนนี้รู้สึกแย่มาก
เรื่องมีอยู่ว่าแฟนได้ไปทำศัลยกรรมดูดไขมันเสริมอก
ไขมันที่ขาแขนแล้วก็เอาไขมันมาเติมที่หน้าอก

ตั้งแต่ทำมาเนี่ยแฟนมีอาการเจ็บแผลที่ทำมาโดยตลอดค่ะ
ซึ่งตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งทำมาหรือเปล่า
วันที่หนึ่งไปล้างแผลปกติเริ่มแบบว่ามีอาการเจ็บขึ้นมาแล้ว
คลินิกก็ให้นอนพักประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็กลับบ้านไป
ปรากฏว่าอาการเจ็บไม่หายไปไหนนะคะ
แฟนก็ยังร้องเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลานอนหลับไม่ได้
มีอ้วกเป็นบางครั้งด้วยนะคะพอวันที่สอง
ติดต่อกลับไปที่คลินิกใหม่อีกทีนึงบอกว่าไม่ได้เลย
อาการเรายังเจ็บมากอยู่แล้วเขาเจ็บมากจริง
เพราะว่าทางคลินิกก็บอกว่าอ่างั้นอย่างนี้ช่วงสายสายบ่าย

แฟนก็รอจนต้องติดต่อกลับไปหาเองนะคะ
เขาก็แจ้งมาว่าเป็นอาการปกติ
ช่วงบ่ายของวันที่สองเริ่มอ้วกหนักขึ้น

ทางที่บ้านก็เลยโทรหาคลินิกแล้วก็นัดเข้าไปดูอาการอีก

ทางคลินิกก็ดูแลให้น้ำเกลือ

หายไปสักพักใหญ่ตนก็ไปสอบถามว่า

เขาแจ้งมาบอกว่าอาการดีขึ้น
เดี๋ยวให้น้ำเกลือพักผ่อนอีกสักพักนึงก็หายแล้ว

เดี๋ยวเขาจะไปหาข้าวกินแถวนี้ก่อน
ปรากฏว่าหลังจากออกจากคลินิกไปไม่ถึงห้านาทีค่ะ
คลินิกโทรมาแจ้งบอกว่าเฮ้ยแฟนผมเนี่ย
คือต้องไปโรงพยาบาลแล้วเขาบอกว่าอาการแย่

ก็รีบเข้าไปถามคนของคลินิก
ระหว่างรอก็ทราบอาการเป็นระยะจากคนของคลินิกนะคะ
ว่าแฟนน่าจะติดเชื้อทางเดินอาหาร
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็แจ้งบอกว่าน่าจะติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นเชื้อตัวไหน

ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึงตีสี่

ก็ต้องย้ายส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ซึ่งมีสิทธิทางประกันสังคม
ต่อมาทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาบอกว่าแฟนอาการสุดหนักลงไปอีก
ก็เลยต้องเจาะเส้นเลือดตรงคอเพิ่ม
และทางครอบครัวก็เลยคุยกันว่าอยากจะให้ไปโรงพยาบาลที่ใหญ่
แล้วก็มีเครื่องมือที่พร้อมมากขึ้น
พอย้ายเสร็จโทรแจ้งกับทางคลินิก

ผู้บริหารคลินิกก็แจ้งบอกว่าจะขอผลสรุปสาเหตุจากโรงพยาบาลก่อน
หากเป็นที่คลินิกจะทำการช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายให้
หลังจากนั้นก็หายไปเลย
ป่านนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อกลับมาแถมยังปิดเพจหนีอีกต่างหาก
นี้ก็อยากจะขอบคุณผู้บริหารบริษัทตนแล้วก็ที่แฟนทำงานอยู่นะคะ
ดีที่สุดก็คือให้ความช่วยเหลือเรื่องของค่าใช้จ่าย

ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าค่ารักษาประเมินมาเนี่ยล้านห้าค่ะ
โอ้โหไปดูดไขมันเนี่ยนะแล้วหมดค่ารักษาต่ออีกล้านห้า
แต่ทีนี้ทางบริษัทของตัวผู้ชายคนนี้กับแฟนเขาก็ยินดีที่จะแบบช่วยเหลือ
ก็เลยพาแฟนมารับการรักษาที่ดีที่สุด
อีกทั้งยังช่วยคำแนะนำแล้วก็อยู่ข้างตลอด
ล่าสุดแฟนเขาเสียชีวิตแล้ว

เสียชีวิตติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็คือไปดูดไขมันที่ต้นขาเนี่ย
แล้วก็เอามาใส่หน้าอกนะครับก็
อย่างที่คุณรถเมย์บอกตอนแรกก็มีอาการเจ็บแผลมาก
อะไรอย่างเงี้ย เหมือนนึกว่าอักเสบใช่ไหม
พยายามติดต่อคลินิกบอกไม่เป็นไรหรอกเนี่ยคือ
เป็นผลข้างเคียงทุกคนเป็นแบบนี้

บอกเดี๋ยวตอนบ่ายนะเดี๋ยวคุยกันอีกที

ปรากฏว่าแฟนต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเลย
ภายในวันเดียวที่ไปดูดไขมันเลยอะนะ วันที่สอง

เรื่องนี้ก็แปลกจริงแล้วมันมีที่มาที่ไปอีกหลายมุมมองเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่โรงพยาบาลแรกที่รับตัวไว้เนี่ย

พยายามที่จะนำตัวออกจากโรงพยาบาล

ทำไมจำเป็นด้วยเหรอต้องย้ายตอนนี้จำเป็นด้วยเหรอ

เขาก็พยายามที่จะแบบพูดคุย

ตอนนี้ยังย้ายไม่ได้นะนู่นนี่นั่น
อยู่ที่นี่หรือไปที่อื่นก็เหมือนกันนั่นแหละ
คือหมอบอกแบบนี้ที่โรงพยาบาลนั้นนะ

พอกลับมาบ้านได้แป๊บเดียวเขาบอกว่ากำลังจะคล้อยออกจากห้องอะ

บอกเลยว่าหมอโทรมาบอกว่าต้องส่งตัวไปที่อื่น ที่นี่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้ว เออแต่ก่อนหน้า นี้เพิ่งจะบอกเองว่า รักษาที่ ไม่ให้ไป อืม คือโรงพยาบาลเล็กไปถูกต้องไหม คืออาการโคม่าไปไม่ ให้ไป อ้าว เขาย้ายไป ที่มี คือมัน
มีแบบโอ้โหอีกหลายอย่างมาก
คือเรื่องประกันสังคมเนี่ยเราเคยมีโอกาสได้ยินแบบ

ไปหาที่แรกเสร็จปุ๊บเขาก็คือใช้ประกันสังคมในการเบิก
เสร็จปุ๊บเรื่องของการย้ายตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

บางทีที่แรกอะเบิกประกันสังคมมาแล้ว
จะให้ย้ายไปอีกที่หนึ่งก็อะไรกันอย่างนี้
อืม นี่แหละนะ

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ปิดตำนานแท็กซี่ขลังฮะ
ส่งจับปรับส่งลุงคนขับอบรม
ชี้ว่ามันอาจจะก่ออันตรายได้
ตอนแรกแกขับรถมาห้าสิบกว่าปีนะเม
แกเนี่ยขับรถอย่างนี้มาห้าสิบกว่าปี

ไปเอามาจากขุนน้ำนางนอนต้องทำพิธี

แล้วก็แบบว่าจะเป็นเมตตามหานิยม
ปรากฏว่าข่าวนี้เนื่องจากว่า

โอ้ยคุณ ลุงลุง
ลุงต้องเอาแกก็ปิดมือถือหนีค่ะ

เขาคงตกใจเกิดอะไรขึ้นแกก็ลื้อ
เถาวันออกหมดเลย ปรากฏว่าแกบอกอ้าวก็แก
ความเชื่อของแกเนอะแกก็ยังติดไว้สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปรากฏว่าวันนี้นะฮะ
ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
โดยกองตรวจการขนส่งทางบกเนี่ย

การกระทำดังกล่าวเนี่ยผิด

ตามพระราชบัญญัติรถยนต์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง เนี่ย

แกบอกว่ากว่าแกกว่าจะเก็บได้นี่หลายสิบปีนะ
จะต้องไปเอาที่น้ำตกไซโยก

จะต้องไปที่สังขะที่สุรินทร์

คำชะน่งคำชะเยอะแยะไปหมด

สมมุติเครือเขาหลงเนี่ยที่คนเขาหลงป่ากันวันนั้นแกเล่าให้

ถ้าสมมุติคุณไปเดินป่าอยู่แล้วคุณไปข้าม

ก็ส่วนใหญ่คนก็จะขอแกกัน
เพราะเขาบอกว่าจะ คนจะเคยเชื่อว่าคนจะมายิงแกแล้วก็

ปรากฏว่าเอาปืนเนี่ยจ่อที่หัวแกแล้ว
จ่อที่หัวกันแล้วปรากฏเขาเปลี่ยนใจไปยิงตรงเกาะกลาง
แกก็ว่าอย่างนั้นแกเคยรอดตายมาแล้ว

เจ็ดห้าแปด กรุงเทพมหานครเนี่ยมี

หนูจำได้เขาไปดูออกรายการคุณแม่ไง

จำกัดเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วก็คู่ครอบครอง

สี่คันนะ แต่มีคันนี้คันนึงใช่ไหมที่ทำ

ก็ไม่รู้สองสี่ห้าสิบกว่าปีอะ

เพราะฉะนั้นคุณมีชัยให้การยอมรับว่า
โอเคล่ะก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่ขนส่งโทรมาว่า

เป็นเงินหนึ่งพันบาทแล้วก็ให้ลื้อเถาวัน
ทั้งหลายเนี่ยเอาออกให้หมดเลย
แล้วก็แน่นอนแกก็ต้องไปอบรมใหม่หมดเลย
ก็ต้องไปอบรมใหม่หมดเลยว่าการให้บริการ

หรือการเป็นผู้บริการเนี่ยรถสาธารณะที่ดีเนี่ย
เป็นยังไงคือแกต้องไปอบรมอีกสามชั่วโมง
แกบอกว่าตอนแรกขนส่งโทรมาโทรหามือถือแกแก
บอกอุ๊ยตกใจจะปิดมือถือไปหลายวันเลย

มาจากทั่วประเทศ ไว้ที่บ้านนี่เหรอแม่ ก็ถอดทิ้งไว้ที่บ้าน เก็บไว้ที่บ้านได้ไหมอะ

ผมว่ามันเป็นเป็นรสนิยมของแก อืม

เลี้ยงไอ้เหลือมเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงคนขึ้นรถ แล้วแล้ววันนั้นคุณแม่ขอขอของของคุณลุงหรือเปล่า
มามาฉันมีอยู่รุดขอไว้ให้

ถ้าไม่ได้สกัดเชื้อตั้งแต่แรกอย่างรวดเร็ว

เกิดจากเครื่องมือแล้วก็วิธีดูดไขมันนะฮะ

ใส่หน้าอก มาเติมหน้าอก มาเติมหน้าอกใช่ใช่
ดูจากต้นขานี่แหละแล้วก็ไปเติมที่หน้าอก อืม
มันอันเดียวกับที่เขาปั่นแล้วมาฉีดที่หน้าไหมคะ
อันนั้นไม่รู้ อันนั้นก็มีไขมันอย่างนั้นก็มี

มีทั้งไขมันทั้งเลือดเลยได้หลายแบบมาก
เดี๋ยวนี้มีเยอะ แล้วพี่หนุ่มทำแบบไหนคะที่หน้า
ฉีดเข้าไปไงแต่ยังไม่เคยทำ

แต่ว่าจะเป็นเขาเขามันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ไอ้หน้าที่หน้าให้ใสอะอะไรนะ

ต้องซูมไปที่คุณแม่ คุณแม่เป๊ะตลอดเวลา เป็นหน้าคุณแม่สวยจริงๆตายวันนั้นคนยังบอกว่านึกว่ารองประ
นั่งจัดรายการอยู่เลย

เอาพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าโวยหลานถูกแกล้งจนสลบ
เดี๋ยวนี้มีเรื่องของแบบว่า
แพทย์หญิงเก๊เกิดขึ้นแล้วนะคะ

รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลยะโสธร
ก็เดินข้างเข้าแจ้งความร้องทุกข์
ต่อพันธุ์ตำรวจโทยุทธนาโพทอง
รองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองยะโสธรค่ะ

อันนี้เป็นนามสมมุติอายุสี่สิบสองปีค่ะ

ในข้อหาสวมเครื่องแบบเจ้าพนักงานโดยไม่มีสิทธิ์
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวนางโสพินได้
ขณะกำลังขึ้นรถโดยสารประจำทางอยู่นะคะ
บริเวณหน้าโรงพยาบาลยะโสธร
แล้วก็สวมเสื้อกาวของแพทย์หญิงของโรงพยาบาลยะโสธรด้วย
โดยมีตราชื่อของโรงพยาบาลยะโสธรอยู่เลยนะคะ
ที่กระเป๋าใช่เนี่ยมีตราแบบชื่ออยู่ที่
เขาเป็นหมอเขาเป็นหมอ เป็นแพทย์หญิง หมอปลอม ทำไมหมอเป็นสิวงั้นน่ะ

โรงพยาบาลอะไรครบทั้งนี้สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เนี่ยนาง
บอกว่า มีแพทย์หญิงของโรงพยาบาลยะโสธรเนี่ยเรียกเก็บเงินเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาล

โดยผู้ป่วยต้องจ่ายเงินโดยตรงกับแพทย์หญิงคนดังกล่าวที่เราเห็นรูปไป
สร้างความเสียให้กับทางโรงพยาบาล
เพราะว่าไม่มีนโยบายที่จะแบบว่าให้แพทย์หรือบุคลากรของโรงพยาบาลเนี่ย
เรียกเก็บเงินโดยตรงกับผู้ป่วย
อย่างไรก็ตามค่ะการจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล
จะต้องจ่ายผ่านทางช่องทางจ่ายเงินของทางโรงพยาบาลโดยตรงเท่านั้น
หลังจากทราบเรื่องค่ะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลยะโสธร
ก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
แต่งกายเรียนแบบแพทย์หญิงเดินเข้ามาที่โรงพยาบาล

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่คอยสังเกตดูพฤติกรรมซิ
ก่อนจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับตัวเลยค่ะ
ซึ่งนางโสพินแอปเลยแอปเป็นคุณหมอ

จริงนั่น

ใช่เขาชื่อมานะตัวเองเรียบร้อยเลย
คือเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาแต่งกายเรียนแบบแพทย์หญิง
เพื่อต้องการโกหกสามี
ว่าเป็นแพทย์หญิงของโรงพยาบาลยะโส

ผัวก็ไม่รู้ว่าตัวเอง ไม่ใช่หมออย่างนี้หรอ

ถูกต้องแล้วเวลาจะหาเงินก็ใช้วิธีการบอกคนไข้ตรงนั้นว่า

ทำไมทั้งวันเธอไม่ถามไอ้หมวย เออ เหรอฉันก็ไม่ได้เป็นญาติกับเขาจะไปรู้ไหมเสื้อเขาเล็กตัวใหญ่ๆหรือเขามีสิว หรือเขายัดอะไร รู้เผื่อคุณรู้

ผัวหรอก เขาพยายาม อ้าง พยายามอ้างเรื่องผัวแต่ต้องการที่จะมาหาเงินอืมหนูว่าเป็นข้อ อ้างข้ออ้าง
๔๐๐๕๐๐อย่างนี้ครับอ้างหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเรียบร้อยนะคะ
สวมเครื่องแบบเจ้าพนักงานโดยไม่มีสิทธิ์
สองอีกอันหนึ่งข้อหาอื่นอื่นรอให้ผู้เสียหายเข้ามาชี้
มันก็มีเรื่องหลอกเอาทรัพย์อะไรอย่างนี้อีกไงคะ

เต็มนะเห็นไหมล่ะนางก็ใส่ชุดผ้าหมงผ้าไหมเห็นไหมล่ะ
ติดอยู่แล้วเพราะว่าต้องโดนอยู่แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วมีน้องคนหนึ่งที่ไปบอกเป็นพยาบาล
โดนข้อหาเพราะว่า คุณ โกหก เออนี่ก็เงียบไปแล้วไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยว
ไม่แต่งงตรงที่ว่าไม่แน่ตอนเช้าเขาอาจจะให้สามีมาส่งมาดรอปที่หน้าโรงพยาบาล
แล้วก็เดินเข้ามา สามีเราอาจคิดว่าเป็นเป็นหมอไง
แล้วไม่สามีคิดว่าได้เมียเป็นหมอจริงไม่ใช่หรอก
แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าอาจจะหลอกลวงมาเป็นแบบสืบเนื่องไง
เพราะว่าก่อนแต่งงานอาจจะบอกว่าเป็นหมอแล้วทุกวันนี้ทำไงไม่ได้

เป็นหมอยาวแล้วรักษาคนไข้ยังไงอะ
พี่รักษาได้ วิ่ง ไปประกอบ โรค ศิลป์ไม่ได้คุณแม่ ไม่รักษาเลย เดิน ป้วนเปี้ยนอย่าง เดียวเดินวนอย่างเดียว แล้วก็บอ กว่าจะเก็บ เงินเดินไปเดินมา คือแต่งตัวเป็นหมอ
คิดว่าเป็นคุณหมอจริง ใช่ไหมเพราะหมอที่ต่างจังหวัดมีค่ามากๆเพราะหมอไม่พอไง เขาเชื่อหมดเลยนะ ถึงคุณพยาบาลเนี่ย

เราไปกับแม่อย่างนี้ไปกับยายอย่างนี้

คือเขาจะเชื่อหมอกันใช่ไหม เชื่อ เขาบอกสี่ร้อย นี่ไง

คือเจตนาจริงก็คือกะไปหาเงินนั่นแหละ
ไม่ได้เรื่องไปโกหกผมโกหกผัวหรอก

เขาไปเที่ยวสวนเสือที่เชียงใหม่นะฮะ

คือถ่ายอย่างเดียวไม่พอไปจับ

นี่คือช้อนไปที่

แล้วก็คลึงไปคลึงมาอย่างนี้เหรอ

คือขนาดคนเนี่ยมันยังเจ็บปวดเลยนะ

ถ้าเกิดไปคลึงแล้วมันแล้วมันโกรธขึ้นมา

ถ้ามันตะปบขึ้นมาล่ะทำไงอะ

แล้วไปจับมันเล่นทำไมเพื่อ

ปรากฏว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกบอกว่า
จริงแล้วคือเขาเนี่ยปลอดภัยอยู่แล้ว

เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยทำไป
ที่ไปสัมผัสแบบนี้เพราะอยู่ในความดูแล
แต่ก็แนะนำว่าไม่ควรจะจับเลยจะดีกว่า

เสือที่สวนสัตว์ใช่ไหม ไม่แต่มันเจ็บก็ควัก
คุณไปบีบบีบ ไม่ไม่แต่มันล่ามโซ่อยู่ไง อุ้ยตะปบพุงได้อยู่นะ
กัดเอามดดำอีกอย่างหนึ่งเสือมันอาจจะเจ็บก็ได้ไงมดดำ อืม
มดดำมีไหมล่ะ ฮะ มดดำมีไหม อ้าวหนุ่ม หนุ่ม
หนุ่มตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้อารมณ์ดีเหรอกินอะไรมาก่อนเหรอก่อนนอนเนี่ย
ไม่ใช่ ระวังมดดำก็เจ็บถูกป่ะของเราเราก็เจ็บ อะไรนะ
เธอเคยเป็นไก่ดันอยู่ช่วงนั้นฉันเล่าได้นะเรื่องเธอ เธอ อุ้ยอุ้ย
ลับกันเองอยู่สองคนนะ หลานถูกแกล้งกันสลบ

กลุ่มนักเรียนเนี่ยแต่งหน้าเป็นศพด้วย
เผยว่าต้องเอ็กซาเรย์สมองว่ะ อ้าว ทำไมอะ
ข่าวนี้มันเกิดจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับได้โพสต์ภาพของกลุ่มนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
รุมแกล้งหลานที่กำลังนอนสลบนะฮะไม่ได้สติอยู่ในห้องเรียนเนี่ย
พร้อมระบุว่าพ่อแม่เห็นรูปหัวใจแทบขาดเลยล่ะคุณ
คิดดูเอาเองแล้วกันเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยแกล้งจนสลบ
ยังไม่สนใจนะจะช่วยคือเอาง่ายแกล้งล่ะลูกเขาจนสลบ
ทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาลยังไม่ไปส่งโรงพยาบาลอีก
แถมยังกล้าแต่งหน้าเป็นศพเป็นลูกเต้าของตัวเองเนี่ย
เห็นแล้วพ่อแม่จะทำยังไงกับเพื่อนกลุ่มนี้ดี
ผิดหวังกับนักเรียนกลุ่มนี้ที่สุดฮะอืมนี่อันนี้คือเราอาจจะเห็นภาพไม่ชัด
คือ แกล้งคือเพื่อนรุมแกล้งกันจนสลบ โอ้
แล้วก็ยังไปแกล้งแบบว่าเหมือนประมาณเด็กกันอะไปแต่งหน้าให้นางเป็นศพ
อะไรอย่างเงี้ยแทนที่แบบว่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวเราดูขอดูคลิปสักนิดนึงได้ไหมฮะ
ไปแล้วก็นั่นไงแล้วคำถามคือถ้าเป็นลูกเป็นหลานของคุณ
คุณจะเป็นยังไง ทำยังไงเออ

เล่นกันเองอย่างเงี้ยแล้วยังมา ทุกวันนี้โซเชียลบางทีก็
อืมก็เกินไปนะ ก็เกินไปแล้วเอาหลังจากที่เด็กสลบเนี่ย
ก็เอาแบบว่าเออ เอาผ้ามาคุมดูสิ

แล้วทำเป็นสวดส่งสวดศพด้วยนะฮะแล้วทำยังไงวะเนี่ย
นี่สรุปสุดท้ายน้องเขา ก็คือต่อมาผู้โพสต์ได้ระบุข้อความ
เพิ่มเติมว่าหมอให้น้องนอนโรงพยาบาลเอ็กซเรย์สมองครับแล้วก็บอกว่าขอให้หลานเนี่ย
ปลอดภัยทั้งนี้เมื่อโพสต์ดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเนี่ยพยายามแต่งหน้าให้เป็นศพ
กัญชัยโถสงสารน่ะทำไมไปทำอย่างนี้กับเขาอะ
แล้วก็ตอนนี้ต้องเรียกเด็กกลุ่มนี้ต้องเรียกผู้ปกครองเด็กกลุ่มนี้
ชุดเปียกด้วยใช่ไหม หมายถึงว่าชุดเปลี่ยนเหมือนแกล้งหลายครั้ง
คือน้องอาจจะแกล้งทุกครั้งเขาสลบทุกครั้งอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มีชุดเปลี่ยนหรือเขาทำอะไรหรือเปล่าอะ อันนี้ชุดชุดสี
แต่เมื่อกี้อาจจะทำสีให้เป็นแบบเปลี่ยน โอ้ย สงสารนางอะ
ก็คือลุมแกล้งจนเด็กสลบอะคุณเอาง่ายแล้วกัน
เขียนให้เป็นศพแล้วก็มีการสวดศพอย่างเมื่อกี้ที่บอกไง
เฮ้ยแล้วถ้าสมมุติเด็กคนนี้มันตายจริงขึ้นมาแล้วทำยังไง เนี่ย นั่นน่ะสิ
แล้วแบบว่าไอ้การเล่นของเด็กทุกวันนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า

ในที่สุดตอนนี้น้องก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วหมอบอกเดี๋ยวต้องดูอาการเพื่อจะเอ็กซาเรย์สมองก่อน
ถึงจะได้คำตอบว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า

โอเคนะครับก็ขอให้น้องปลอดภัยนะฮะ
แล้วก็ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจริงแล้วอย่าไปแกล้ง

รีบแจ้งครูหรือว่าผู้ปกครองของน้องด้วย

ใช่แล้วที่สำคัญคือเราไม่รู้เลยนะถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าน้องเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
เราเองเนี่ย จะซวยนะ เพราะก่อนหน้านี้เห็นไหมมีรุ่นพี่ที่ให้น้องมิ้น ไปวิ่งอะ อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิต เห็นไหมฮะคือแน่นอนว่าพอวิ่งไปถ้าเกิดน้องเขาเหนื่อยแล้ว อืม
คือถ้าเขาป่วยเป็นลมหรือเป็นสลบ เราไม่รู้หรืออะไรยังไงก็ตามแต่ต้องไปเรียกครูมา
อย่าคิดว่าน้องแกล้ง มันมีผลนะฮะ
แล้วตอนนี้ต้องถึงขนาดต้องเอ็กซเรย์สมองแล้วเด็กเป็นอะไรคิดดูเอาเองแล้วกัน
เดี๋ยวต่อไปเลี้ยงลูกให้เป็นพระเอกนางเอกกันให้ได้นะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูค่าตัวของคู่รักดารา
หก คู่รักรวยทะลุร้อยล้าน อืม ต่องานจริงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เขาบอกว่าคู่รักดาราตอนนี้ต้องนับวันยิ่งแรง
ยิ่งแรงต้องจ้างกันเป็นคู่ใช่ไหม
เขาอยากจะรู้กันบ้างไหมว่าแต่ละคนเนี่ยเขาคาดคณีกันมา
อันนี้แองจี้คาดคะเน กันใจ เออ อ๋อใน ไทยรัฐ ไทยรัฐเขาคาดคะเนกันมาเลยนะฮะเขาบอกว่าลองดูซิว่าที่เขาบอกงานอีเวนต์อีเวนต์ครั้งหนึ่งเนี่ย ดาราคนดังเนี่ยได้เงินกันละเท่าไหร่ เขาบอกอย่างณเดชน์กับยาย่า ออกงานครั้งหนึ่งอีเวนต์ครั้งหนึ่เดี๋ยวนะอันนี้คือการคาดคะเนใช่ไหม อ๋อไทยรัฐคาดคะเนมา ไม่ใช่ในไทยรัฐในไทยรัฐอืม อืม อืมงคู่กันเนี่ยเก้าแสนบาท อืมอันนี้คาดการณ์ใช่ไหมคะ คาดการณ์นะคะ อืมคาดการณ์ เขาบอ กว่าถ้าสมมติคุณตูนบอดี้สแลมกับคุณก้อยรัชวินเนี่ยสมมติจะ
ปรับขึ้นลงได้ตามแต่ตกลงขึ้นอยู่ว่าช่วงเวลาทำงาน
จะให้ไปทำกี่ชั่วโมงขึ้นอยู่กับรายละเอียด
ว่าจะให้เป็นอะไรและที่สำคัญใครคือคนติดต่องานด้วย
ในนี้มีเขียนบอกว่า ราคาขึ้นลงตามแต่ตกลง
หลังจากโควิดค่าตัวลดลง
ใช่เพราะไม่มีอีเวนต์ออกไงแม่ตอนนี้
ไม่มีเลยนะคุณแม่ตอนนี้ที่มีออกจริงนะคะ
แต่จะเป็นตามรายการต่างชายอินผลิตภัณฑ์
แล้วก็ไปออกงานซึ่งก็จะมีตกลงตั้งแต่การรับตั้งแต่ครั้งแรกว่า
ถ่ายออกทีวีเนี่ยทีวีซีกี่ครั้ง
ครั้งรวมกับการโชว์ตัวไปด้วยเลย
ไปเป็นออกตามหัวเมืองใหญ่

ใช่ก็แล้วแต่ว่างานอะไรด้วยแหละนะคะ
อย่างคุณแม่เมื่อก่อนรับงานคู่กับพี่หนุ่มออกได้เท่าไหร่นะคะ

ไปเอาประตูไปเอาสว่าน

เดี๋ยวก่อนไหมพี่จะเอาผลิตภัณฑ์ไปสร้างบ้านเหรอ?

ก็ยังซื้อตามซื้อโฆษณาฉันทุกรายการด้วยนะ

แต่สิ่งที่ฉันได้กลับมาสว่านสองชุด
ได้สีทาบ้านที่ยังไม่ได้ทาเลยด้วย

ตัดมา สว่านสองไปออกสองวันด้วยนะน้องเที่ยงถึงบ่ายสี่โมงด้วยวันละสี่ชั่วโมง ไขควงไฟฟ้าสว่าน ทำไมคะของ สว่านกับไขควงไฟฟ้า
ก็ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ได้อะไรไอ้ไอ้เตียงเป่าลมอะหนูเตียงเป่าลมอะ ก็ไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ เอาพี่เอาไปใช้ที่บ้านไง กี่ชั่วโมง

สแตนบายสิบเอ็ดโมงกลับบ้านได้ห้าโมงเย็นอะ

ไปเอาโทรศัพท์ไปโอ้ไปต่อคิวกันตั้งแต่เที่ยง

เรื่องจริงนะเขาจ้างเป็นแสนเนี่ยไม่ไปนะ

เงินแสนเนี่ยไม่ไปแต่บอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะ
เครื่องก็สามหมื่นเนี่ยไปสแตนบายรอตั้งแต่ห้าโมงเย็น
รับอีกทีสี่ทุ่ม เธอแล้วฉันแบบวันหนึ่งฉันมานั่งตั้งสติตัวเอง
เออเป็นอะไรวะ แล้วไป ทำไม อุ้ย นี่ พี่หนุ่มกับพี่มดพูดไปขนาดนี้นะ
เดี๋ยวแบบลูกค้าฟังอยู่ทางบ้านลูกค้าบอกว่าโอเค
คุณหนุ่มอยากได้แบบนี้เดี๋ยวเราเอาให้ค่ะเรียนเชิญ
คือจ้างเป็นแสนนะ ไม่ไป ไม่ไปไ ม่รู้เหมือนกัน ทำไมอะทำไมอะ
อยากได้เป็นของมากกว่า เป็นบ้าไงแล้วฉันก็เป็นไปกับเขาอยู่ช่วงหนึ่งด้วย
แล้วตอนนั้นล้วงลับตับแตกดังไหมล่ะ ดังช่วงนั้นดัง
ช่วงล้วงรับตับแตกอะเธอสามัคคีไปเอาสว่านสามัคคีไปเอาสีทาบ้านอะ
ฉันก็งงแล้ววันหนึ่งฉันก็มานั่งเอ๊ะไปเอามาทำไมสว่าน
กูก็เป็นกระเทยแล้วจะไปเจาะใคร จริงๆฉันมานั่งเมย์ แล้วเงินเอ๊ะ เขา ชวนกูไปกับ เขา
เงินฉันจะเอาแล้วเราไปไม่มีสักหมื่นนึงเลยเหรอไม่มีเม
ที่นอนที่นอนเป่าลมอะสองอันเธออยู่หลังรถ
ขยำหน้าอกคุณจักรจันทร์คนไม่ ขำ ด้วย โอ้โหอัน นี้อันนี้อันนี้อัน

พี่หนิงปณิตาหัวเราะใหญ่เลยชอบคุณหนุ่มกับมดดำ

คุณหนิงปณิตา อ่า ละคร นั่ง ละครนางคืนนี้ใช่ไหม อืม โซเว เขาบอกว่าโซเว

ขำมาเรียบร้อยนะคะโซเวรี
ไปตามบทหรือว่าผู้จัดอยากได้ อืม ผู้จัดดูวุ่นวายกว่าดา ผู้จัดแซ่บอยู่แล้วเนาะพี่หนิงเนาะ
ราอีกฉันว่า ฉันว่า ผู้จัดวุ่นวายไปกองละคร ทุกวันนะคนนั้นน่ะ
กับดาราพอกันนะผู้จัดเอไหมล่ะเอไปหมุนหมุนหมุนตัวขาก็หัก
มารอบนึงแล้วผู้จัดไม่เห็นเหรอเธอเนี่ยผู้จัดเอผู้จัดหนิงเนี่ย ผู้จัดรุ่นนี้เขาต้องลงทุนไป

ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพี่อ้อยไม่สบายจนมา

ตรวจเจอเป็นมะเร็งแทรกซ้อนเข้ามาอีกคือ

ปกตินะฮะเขาบอกพี่อ้อยก็ทำงานปกติสั่งเพลงว่าไม่ให้ลูกบอกใครเลยแม้กระทั่งคนสนิท